มีข่าวอาจกรรมที่เกาะโดยวัยรุ่นค่อนข้างเยอะ

สับปะเลอซิ่งประจำวัดมเหยง
คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขามาเป็นสับปะเลอจิตอาสา

นี่แหละค่ะกลุ่มนี้เขาก็กำลังช่วยกันทำความสะอาดเมนเผาศพ
ที่วัดมเหยงตำบลท่ารหัสอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
รองรับการเผาศพที่กำลังจะมีขึ้น
ก็นำอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้งไม้กวาดไม้ถูพื้น
นำเครื่องดื่มใส่กระติกมากันเองจากบ้านเลยนะคะ
กลุ่มนี้เขาตั้งชื่อกันเองว่าชื่อกลุ่มสับปะเหลอซิ่ง

อยู่ภายใต้การดูแลของพระอธิการประสิทธิ์ประสาโทเจ้าอาวาสวัดค่ะ
นายสัมพันธ์โหสุวรรณหนึ่งในกลุ่มสับปะเหลอซิ่งเล่าบอกว่า
ทุกคนเป็นเด็กที่เกิดและโตมากับวัดนี้

มีงานประจำทำกันทุกคนหมดแล้ว

เป็นโฟร์แมนบริษัทรับเหมาก่อสร้างบ้าง
เป็นตัวแทนทำประกันรถยนต์บ้าง
แต่ช่วงไหนที่ทุกคนว่างเว้นจากงาน
จะวิ่งมาช่วยงานวัดเป็นจิตอาสาตลอด
รดน้ำต้นไม้ก็ดีทำความสะอาดวัดก็ดี

ส่วนหน้าที่สับปะเหลอเนี่ยเขาบอกว่าทำกันมาเกือบสองปีแล้วนะคะ
เพราะว่าลุงเนินสับปะเหลอคนปัจจุบันเนี่ยอายุแกแปดสิบกว่าปีแล้วอะ

อีกทั้งเตาเผาสมัยนี้เขาเป็นเตาเผาไฟฟ้ากันหมดแล้วไงคุณ
ยุ่งยากต่อการดูแลก็ต้องเป็นเด็กรุ่นใหม่นี่แหละ
เขาเข้าใจกลไกเขารู้ว่าต้องทำยังไง
ก็เลยมาช่วยใช่มาช่วยเล็กน้อย
แล้วสุดท้ายทำเต็มตัวเลยเป็นสับปะเลอจิตอาสา
หน้าที่หลักนะคะเขาก็จะทำก่อนเผาศพหนึ่งวัน
รวมตัวกันทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูเมน
แล้วก็ช่วยกันผูกผ้าเติมน้ำมันเตาเผา
ส่วนวันเผาพวกเขาก็จะนำศพเข้าเตา
ดูอุณหภูมิไฟพลิกศพ
เพื่อให้ทุกส่วนของร่างกายนั้นไหม้เสมอกัน
จากนั้นก็กวาดกระดูกเตรียมให้เจ้าภาพ
แต่ว่าพิธีการด้านศัยศาสตร์อย่างเรื่องของการมาตราสัง
ผ่ามะพร้าวล้างหน้าศพให้ลุงเนินเป็นคนทำ
เพราะว่าสมาชิกในกลุ่มยังเด็กไงยังไม่เก่งพอ
อยู่ระหว่างรับการถ่ายทอดวิชาจากลุงเนินอยู่นะคะ
ส่วนค่าจ้างถ้าเจ้าภาพให้เด็กกลุ่มนี้เขาไม่รับนะ

ใช่เขาเป็นจิตอาสาช่วยวัดช่วยเพื่อนบ้าน
และอยากใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม
โอ้โหยกย่องนะคะแล้วก็น่าชื่นชม